ที่แรกที่จะพาไปนะครับไปดูพิธีกรรมของพี่น้องชาวจีนไหลำ
ที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานียิ่งใหญ่ขนาดไหนติดตามเลยครับ
ตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้งตึ้ง
นั้นด้วยนะครับใส่ชุดแดงมาด้วยแบบนี้ คุณผู้ชมครับ ค่ะ
ที่เกาะพังงันครับจังหวัดสุราธานี
เขามีงานตรุษจีนที่พิเศษกว่าที่อื่น
ก็คืองานแห่กงกวนอูและงานลุยไฟ
ซึ่งเป็นงานประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ
งานนี้เขาจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

ซึ่งเป็นสารเจ้าที่ชาวไทยเชื้อสายจีน
ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อให้ลูกหลานชาวจีนได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ยิ่งใหญ่จากการตาขนาดไหนต้องมีการต่อตัวขึ้นไป
นะครับต่อขึ้นไม้ไปแบบนี้ด้วยนะ
ก็จะมีการจัดขบวนแห่กง
โดยมีร่างทรงประทับองค์กวนอูเทพเจ้าที่ชาวจีนนั้นให้ความเคารพมาอย่างช้านาน
ออกไปแห่รอบเขตเทศบาลตำบลเกาะพงัน
เพื่อให้พรกับลูกหลานชาวจีนที่มาอาศัยทำมาหากินในเกาะนะครับ
พอถึงวันขึ้นสี่ค่ำก็จะเป็นงานแห่กง
เพื่อออกให้พรกับลูกหลานชาวจีน
จากนั้นในคืนสิบสี่ค่ำจะจัดพิธีลุยไฟขึ้นที่ศาลเจ้า

เขาไม่ได้มีดีแค่งานฟูลมูลนะที่เกาะพงันนะครับ
ปัจจุบันเกาะพังงันก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

ก็ทำให้นักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่ได้พบเห็น

เพราะว่ามีการแสดงอิทธิฤทธิ์ของร่างทรงนี่
เราต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ใครที่หวาดเสียวหน่อย
ช่วงนี้ก็ปิดตานิดนึงก็ได้นะครับ
เอาเหล็กเนี่ยนะครับเหล็กแหลมมาทิ้มแทงตามร่างกาย
แล้วก็เป็นการเล่นประทัดก็มีเหมือนกัน

ก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ชาวไทยได้ทราบข่าวเนี่ย

อย่างที่ผมบอกนะครับพังงันจริงมีหลายสถานที่หลายอย่างให้ได้ทำ
หลายกิจกรรมให้ได้ไปท่องเที่ยวกันนะครับ
ไม่ใช่มีเพียงแค่ฟูลมูลเท่านั้น
หลายคนพอพูดถึงพงันนึกถึงฟูมูลไปเที่ยวไปเที่ยวอย่างเดียว

แต่ว่าจริงแล้วที่เกาะพงันเขาแบ่งกันเป็นห้าโซน

คือมีโซนแบบผสมผสานแบบทันสมัย
ก็คือลักษณะของการเที่ยวแบบฟูลมูลกลางคืนแบบนั้น
ส่วนโซนที่สามก็เป็นการท่องเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์
นะครับแล้วก็โซนที่สี่ก็เป็นวิถีชีวิตชาวประมง

ศิลปะแม่ไม้มวยไทยของไทยเราแบบนี้นะคะ

ประเพณีดีมีเรื่องราวดีมีประวัติศาสตร์ดี
ศิลปะวัฒนธรรมดีเยอะแยะเลย